คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลานตำรวจกู้ภัยกว่าสองร้อยนายนะคะ
ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ที่บ้านวังมืดบ้านวังใหม่บ้านทัพลานบ้านขุนศรี
บ้านวังขอนแดงนะคะในตำบลบุพราม
ห้าร้อยหลังคาเรือนนะคะบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหาย
จากเหตุน้ำป่าไหลหลากนะคะก็นำรถไปขนย้ายทรัพย์สิน
ขนย้ายเข้าของเครื่องใช้ไปมอบให้ด้วยอะนะคะบ้านที่ประสบภัยเนี่ย
ถูกน้ำป่าถล่มบางหลังเนี่ยนะคะน้ำพัดไปทั้งหลังเลย
นี่ค่ะก็มีดินมีโครนเต็มพื้นบ้านทั้งในทั้งนอกบ้านแบบนี้ค่ะ
บ้านบางหลังเนี่ยโครนเนี่ยสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
ส่วนสองตายายค่ะนายสำเนียงและนางโออายุห้าสิบเก้าปี
กับอายุหกสิบห้าปีเนี่ยนะคะตายายคู่นี้เนี่ย
ยังไม่เจอเลยนะคะคุณผู้ชมที่ศูนย์หายจากเหตุน้ำป่าไหลหลาก
ทั้งทหารทั้งอุทยานเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลาน
นำสุนัขทหารนะคะไปช่วยกันดมกลิ่นเพื่อค้นหา
ก็ตั้งแต่บ้านที่เกิดเหตุนะคะช่วยกันหาไปตามคลอง
ยาวเป็นสิบกิโลแต่ยังไม่เจอยังไร้วี่แวว
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าสองตายายน่าจะถูกน้ำป่าพัดไป
ถูกฝังอยู่ใต้โครนที่บริเวณสะพานวังมืดนะคะ
เจ้าที่ก็จะเร่งค้นหาต่อเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะหาต่อค่ะ
ญาติของสองตายายที่สูญหายนะคะ นางสอยสอนจังรีดอายุห้าสิบสองปี
บอกว่าบ้านที่อยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่กันสี่คนนะคะก็มีตัวเธอมีหลานแล้วก็มีสองตายาย
วันเกิดเหตุเนี่ยกำลังนอนหลับกันอยู่ในบ้านค่ะช่วงกลางคืนนะคะ ได้กลิ่นโครนค่ะ
ก็สงสัยว่าโครนมาจากไหนจากนั้นเนี่ยนะคะโครนมาน้ำก็มา
บ้านเนี่ยพังไปทั้งหลังเลยนะคะสองตายายถูกโครนถูกน้ำป่าพัดหายไป
ส่วนตัวเธอเนี่ยค่ะกับหลานเนี่ยรอดตายอย่างบุดหวิด
เพราะว่าหนีขึ้นไปบนถนนก่อนเธอบอกเลยว่ามันเกิดไวมากค่ะ
จะเอาอะไรติดตัวมายังไม่ทันเลยจะคว้าโทรศัพท์มือถือยังคว้าไม่ทันเลยนะคะ
ช่วงหน้ามานอนอยู่บนบ้านนอนอยู่ทำบนบ้านอืมจ้ะ
นอนอยู่ตื่นขึ้นมาก็เห็นมันได้ขี่ขี้โครนมาก็ลุกขึ้นไปดูลุกขึ้นไปดู
โทรทงโทรศัพท์ก็ไปติดต่ออะไรไม่ได้เลย
น้ำถึงไหนฮะ นู่นนะคะคาบ
แต่มันขึ้นมาจริงถึงขอบถนนนี่เลยจ้ะ
ผู้ใหญ่หมู่ห้าประสานงานให้เอาอาหารเอาอะไรมาให้

ก็อยู่อย่างนี้เลยค่ะ
คนไม่มีที่จะอยู่ต้องอยู่ต้องอยู่
คุณผู้ชมคะนางถวายพุทธปัญญาอายุหกสิบหกปี
มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างถูกน้ำป่า
ไหลเข้าท่วมรถยนต์ ยี่สิบหก คัน
แล้วก็บ้านพักเสียหายทั้งหมดเลยนะคะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยก็นอนกันอยู่มียายตาหลานสามขวบ
ตื่นมาเนี่ยน้ำท่วมแล้วตะโกนบอกตาว่าน้ำท่วมน้ำท่วม
ตายังงงเลยว่าเป็นไปได้ยังไง
ก็ลงมาเห็นน้ำเต็มเลยก็อุ้มหลาน
ยังไม่ออกจากห้องเลยนะคะก็น้ำถึงเอวแล้วอะคือน้ำมาเร็วมาก
ก็นั่งดูตู้เย็นลอยไปตามน้ำประตูบ้านก็เปิดไม่ได้
เพราะน้ำดันอยู่ก็คิดในใจว่าต้องรอดอะค่ะ
ก็บอกลูกหลานให้ไปหลบบ้านคนอื่นก่อนตอนนี้เครียดมาก
ต้องกินยาคลายเครียดกินยาระงับประสาทนะคะ
ก็น้ำมาแรงมากแล้วความเสียหายเยอะ
สาเหตุก็ตอนนั้นเนี่ยคาดว่าด้านบนมีเขื่อนของป่าไม้อยู่
ก็อาจจะเขื่อนแตกหรืออะไรตอนนั้นคิดไปแบบนั้น
เพราะมันมาแรงมากจริงอยู่ที่นี่มาสิบแปดปีแล้วอะค่ะ
ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่เจอกับเหตุการณ์ขนาดนี้นะคะ